ในมุมของพี่หนุ่มเนี่ยตอนอย่างตอนที่พี่หนุ่มจำลองเหตุการณ์
แล้วก็ให้แซนเขาทำท่าทางให้ดูใช่ไหม
ที่คุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
พี่หนุ่มมองว่าโดยโดยการจับท่วงท่าต่างเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
ในการถึงกันมือไม้อะไรต่างนานา
คือ ถามว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหม
พี่ก็ต้องตอบว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้
แต่ทีนี้มันก็ถามว่ายากไหมมันก็ยาก

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสมมุติพอจับสองมือ
มือหนึ่งไปแหวกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพอฉี่เสร็จ

ฉี่เสร็จนะฮะหลังจากนั้นเขาก็เหมือนกับ
จะพยุงตัวขึ้นมาเขาก็ล็อกขาแล้วดึง
เหมือนแบบมันไม่มีอะไรที่ยึดไงมันยกเว้นที่ขา

แล้วแซนก็บอกว่าตัวเขาจะไหลลงไปด้วยเขาบอกเฮ้ยโมโม
เดี๋ยวก่อนขอขอขอขอลากก่อนแป๊บนึงโมมันก็เลย

ซึ่งก็เลยปล่อยมือเพื่อจะไปจับอีกอันหนึ่ง
ซึ่งในมุมของพี่ไอ้ตรงนี้พี่รู้สึก
พี่รู้สึกว่าโมจะปล่อยคือเป็นเราอะเราไม่ปล่อยนะเว้ย
เราก็ต้องหาอะไรจับอะเราก็ต้องมันไม่มีที่จับอยู่ข้างตัว
คือเป็นพี่พี่คือรถเมย์คือมันจับถ้าเป็นเราเรา
เราก็ ต้องยึดอะ เราจะปล่อยเหรอมันจะตกนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทางแซนก็บอกเขาจะไหลลงมาด้วย อะไรประมาณอย่างนั้นอะอืม แต่ว่า แต่ก็คือแซนแซนบอกว่า คุณแตงโมเนี่ย ทำภารกิจปัสสาวะจนเสร็จแล้วนั่นแหละใช่ไหม จำลองโอ้โห

จะยึดตัวกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง

เสร็จปุ๊บเขาบอกแตงโมก็เลยผละมือจากตรงเขาเนี่ย

งั้นจังหวะตรงนั้น สำคัญเนอะพี่หนุ่ม จังหวะที่ผละมือจากขาแซนอะ แล้วปรากฏว่าหลัก มันเสียเขาเลยไหลลงไปหงายลงไปอ่า

คือผมว่าสิ่งที่ทำให้สังคมรู้สึกว่าแม่คำถามมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสี่คนหรือจะห้าคนก็แล้วแต่นะพี่หนุ่ม
คือเขาบอกไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งเวลานี้อย่างวันนี้มาคุยกับพี่หนุ่มเนี่ย
มันก็จะชัดขึ้นในแง่ของภาพต่างเพียงแต่ว่า ลักษณะท่าทาง
ใครเจอใครเห็นคนสุดท้ายอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรยังไงมันก็ไม่ตรงกันเนี่ย
อืมแต่วันนี้ที่คุยคือพอดีคุยกับทาง ทางปอ นะฮะ
แล้วก็ทางอีกหลายคนที่เขาบอกอะ
ก็ตำแหน่งมันจะเป็นแบบนั้น
แล้วประกอบกับอันนี้คือถามจากทุกคนเลยว่า

ทุกคนจะบอกมาเหมือนตรงกันหมด
นั่นแหละ โอ้โหดูแล้วเนี่ย
แต่ก็ต้องลองไปดูว่าว่าสุดท้ายแล้วคือ
แต่เห็นว่าตำรวจเอาเครื่องจับเท็จนี่ใช่ไหมฮะ
จะเอาเข้าเครื่องจับเท็จทั้งห้าคน
แต่มันก็มันก็เป็นไปได้หมดเข้าเครื่องจับเท็จไม่ได้หมายความว่าเขาจะโกหกนะ
ใช่ไหมเพราะสุดท้ายแล้วของการเข้าเครื่องจับเท็จก็คือถ้าความจริงมันก็เหมือนกับที่เขาพูดกันนั่นแหละ

มันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสิ้นสงสัยนะในมุมหนึ่ง
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
รู้สึกว่าจะมีการตรวจร่างกายทั้งห้าคน

เขาจะมีการตรวจร่างกายแบบตรวจร่องรอยอะ
คือไม่ใช่ตรวจปัสสาวะตรวจร่างกายเลย
พรุ่งนี้ รู้สึกว่านะ ตรวจว่า

ตำรวจช่วยช่วยขยายหรือหรือช่วยช่วยหาคำตอบให้พี่หนุ่มเพิ่มอีกหน่อย
ก็พี่ว่ามันก็ต้องไปไปดูในข้อเท็จจริง

เรื่องของหลักฐานเรื่องของข้อมูลต่างนานาอะไร
ว่ามันถูกเอาขึ้นมาประกอบจากอะไรมีการสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมสงสัยไง
มันต้องมีองค์ประกอบอีกเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านะ
มันเป็นไลน์ที่เกิดขึ้นจริงมีการพูดคุยกันจริงนะ
ช่วงเวลาก่อนจะนัดกันหรือว่าหลังเกิดเหตุแล้วจริงไหมใช่ไหม
ใช่มันต้องมีการไปไปพิสูจน์ตรงนั้นอีกทีหนึ่ง

ถ้ามันจะเป็นอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจริง

พี่สงสัยเรื่องของบาดแผลที่ขา

ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดฟันหมดขาบนเรือเนี่ย

ต่อให้คุณเช็ดคราบเลือดหมดเขาเอาแสงไปส่อง
เขาเขาพิสูจน์ได้จากสารเคมีอะ

ตกไปเนี่ย แล้ว

อาจจะคว้าอะไรติดไว้ก่อน
แล้วตัวเองเนี่ยจับอยู่กับเรือ
แล้วขาเนี่ยหลุดเข้าไป

เพราะมันเป็นอ่ามันเป็นออนบอร์ดมันไม่ใช่

ทีหนึ่งแตงโมก็ปึ๊กหลุดออกไปหลังจากนั้นจมเลยไง
คือหมดสิทธิ์ที่ตัวเองจะตะเกียดตะกายมันก็เลยแบบ

อะไรอย่างนี้ หรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้นะถ้ามันเป็นแบบนั้นนะไม่ไหวแล้ว

ถ้าเกิดใบพัดจะเฉือนเฉือนคุณตังโมจริงแม้ว่าจะจมอยู่ในน้ำแล้ว
ผมว่ามันอาจจะต้องมีร่องรอยอะไรที่ตรวจได้บ้าง

เรื่องของใบพัดเรื่องของอะไรอย่างเงี้เนอะมีการเทียบเคียง

ตกไปการหาการอะไรเนี่ย
เรื่องของไทม์ไลน์ว่าเหตุการณ์บนเรือเป็นยังไง

ว่าเวลากี่โมงอยู่ตรงไหนกี่โมงอยู่ตรงไหนกี่โมงอยู่ตรงไหน
แล้วภาพของแตงโมเป็นยังไง

สมมุติห้าอ่าสี่ทุ่มสิบหกนาทียังถ่ายรูปอยู่

เวลาสิบห้านาทีนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

พูดถึงไทม์ไลน์พูดถึงเวลานะ
ผมไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ในระแวกที่เรือเนี่ย

คืนนั้นเลยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

จนแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มยันเที่ยงคืนเลย

ตรงนี้มันต้องไปต่อจิ๊กซอกับไทม์ไลน์ต่างเนี่ย
เดี๋ยวถ้าใครดูไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย

นิวโชว์ได้มา นิวโชว์ก็มีมาแล้ว จะได้รู้

แต่ว่าวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณพี่หนุ่มแทนคนไทยทั้งประเทศ ถามได้แทนใจ จริงทุกคน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม